คุณผู้ชมเองก็ส่งข้อความเข้ามาว่าชุมพรนี่ครึ้มมากตอนนี้
ทะเลมีคลื่นลมแรงบรรยากาศประชาชนที่ออกมาใช้ชีวิตยามเช้าเป็นอย่างไรกันบ้าง
ติดตามพร้อมกันกับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานสดเข้ามาจากจังหวัดชุมพรครับ

บรรยากาศที่บริเวณปากน้ำชุมพรจังหวัดชุมพรในขณะนี้นะครับ
พบว่าในทะเลนั้นค่อนข้างที่จะมีคลื่นลมแรงนะครับ
ทำให้คลื่นในทะเลนั้นค่อนข้างที่จะสูง
ขณะที่บรรยากาศโดยทั่วไปบริเวณตลาดเทศบาลปากน้ำชุมพรนั้นนะครับ
ก็เต็มไปด้วยประชาชนที่ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันตามปกตินะครับ
เนื่องจากว่าโล่งใจหลังจากที่พายุปลาบึกนั้นได้เข้าทางฝั่งอ่าวไทย
แล้วก็ไม่ได้ส่งผลต่อจังหวัดชุมพรมากนักนะครับ
โดยขณะนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนนั้น
ก็มีการจับจ่ายใช้สอยกันตามปกติใช้ชีวิตกันตามปกตินะครับ
ซึ่งมีความผ่อนผ่อนคลายมากกว่าที่เป็นเหมือนเมื่อวานนะครับ
ในขณะที่ชาวบ้านบางส่วนนั้นก็รู้สึกโล่งใจที่ไม่ได้รับผลกระทบมากนักจากพายุปาบึกนะครับ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณป้าท่านนี้กันนะครับ
คุณป้าครับตอนนี้รู้สึกโล่งใจยังไงบ้างครับหลังจากที่พายุมันไม่ได้ส่งผลกระทบ
โล่งใจมากเลยค่ะแล้วรู้สึกเสียใจกับชาวนครด้วย
ถือโอกาสครั้งนี้บอกไปด้วยนะคะแต่ชาวนครก็แข็งแกร่ง

แล้วเราในการลงทุนการค้าขายตอนนี้จะเริ่มลงทุนอะไรกันมากขึ้นไหมครับ
ก็รู้สึกว่ายังไม่ปกติเท่าไหร่แต่ก็สักพักหนึ่งแหละ
เพราะที่นี่คนปากน้ำเขาใจแข็งเขาสู้สถานการณ์ได้เขาผ่านมาเยอะแล้ว
ครับ ค่ะ ให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้ทางแถวจังหวัดนครศรีธรรมราชสุราษฎร์
เพราะว่าคนนครเขาเก่งอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวเขาคงจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้นะคะ
ขอบคุณมากครับ ก็นี่นะครับ
บรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นในขณะนี้ที่บริเวณตลาดสดเทศบาลปากน้ำชุมพรนะครับ
พบว่ามีคลื่นสูงแล้วก็ลมแรงนะครับ
ทำให้มีชาวบ้านบางส่วนนั้นก็ไปยืนดูคลื่น
เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ถึงพายุที่อาจจะเกิดขึ้นที่นี่นะครับ
และนี่นะครับก็คือบรรยากาศผู้คนที่อยู่ในตลาดในขณะนี้นะครับ
และก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะครับ
ซึ่งที่นี่ก็ถือว่าประชาชนทั่วไปนั้นก็ออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติ
หลังจากที่ไม่ได้รับผลกระทบมากนักจากพายุปลาหมึก
เหมือนที่คาดการไว้นะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดชุมพรครับ
ขอบคุณคุณสมศักดิ์ด้วยก็จากที่พายุเขาเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนตัว
ใช่ค่ะ ไม่ได้ขึ้นที่ชุมพรโดยตรงนะครับ

เพราะว่าก็ไม่มีผลกระทบหนักแต่ว่าก็เอากำลังใจช่วยไปให้กับชาวนครศรีด้วย
เพราะว่าต้องรอรับมือกับพายุปลาบึกกันอยู่
ใช่เพราะว่าเส้นทางที่พายุจะขึ้นเนี่ยนะคะก็คือนครศรีธรรมราช
สุราธานีไปพังงาแล้วก็ไปที่ระนองนะคะ